พามาดูเหตุระทึกค่ะที่ชัยภูมิค่ะ
คุณตาอายุแปดสิบห้าแล้วนะคะก็มาวิ่งออกกำลังกาย
ปรากฏว่ามีพึ่งเป็นพึ่งหลวงอะค่ะ
หน้านะคนที่เขาเห็นเขาบอกว่าเหมือนกับที่หน้าคุณตามีแต่พึ่งอะ โอ้โห
จนลบอย่างนี้ดูสิ
คือพึ่งเนี่ยพอต่อยเสร็จมันจะตายมันไม่เหมือนตัวต่อต่อยแล้วต่อยอีกได้
แต่ถึงให้มันต่อยแล้วมันตายแต่มันมากันเยอะเป็นร้อยตัวแบบนี้
แล้วคุณตาอายุเยอะแล้วอะดูสิสงสารมาก
คือนำส่งโรงพยาบาลนะคะตอนนี้อาการของคุณตาก็อยู่ในการดูแลของคุณหมอก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
เหล็กในที่อยู่ที่หน้า อืม เนี่ยใบหน้าคุณตาคือบวมปูดนะคะเหล็กในยังอยู่เลย
คุณตาก็อายุเยอะแล้วอะแปดสิบห้าแล้วนะคะคุณตาเขาออกกำลังกายอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
ที่ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ใจหายสงสารคุณตา
พึ่งรุมต่อยจนแทบไม่เห็นหน้าเลยที่หน้าคุณตามีแต่ตัวพึ่ง
โพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าหายไวนะครับภาพก็แชร์ออกไปนะคะ
เราส่งนักข่าวไปเลยตามความคืบหน้านะคะ
คุณตาท่านนี้ชื่อว่าคุณตาบอพิษชนะพานอายุแปดสิบ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลชายภูมินะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พาทีมข่าวไปดูจุดที่คุณตาโดนพึ่งต่อยแล้วก็ล้มลงอะนะ
อยู่ริมถนนนะคะแล้วก็ไปชี้รังพึ่งด้วยเป็นพึ่งหลวง
ก็พึ่งหลวงเยอะเลยนะคะทำรังอยู่บนต้นไม้
นักข่าวของเราได้ไปเจอกับเพื่อนบ้านของคุณตานะคะชื่อว่านางประชุมพรสุจินดากิจ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นนะคุณตาบอพิษเนี่ย
ออกกำลังกายอยู่ที่ถนนในหมู่บ้านเดินออกกำลังกายอะค่ะ ครับ
จู่มีพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่แถวนั้นมากันเป็นฝูงเลย
เป็นร้อยตัวได้อะค่ะอืมเข้ามารุมต่อยคุณตาจนคุณตาเนี่ยนะ
ล้มลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่ริมหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ตัวคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ
ตัวเธอค่ะเขาบอกว่ากำลังกวาดบ้านอยู่ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังตอนแรกนึกว่าคนทะเลาะกันออกมาดูโอ้โห
เห็นฝูงพึ่งหลวงกำลังรุมต่อยคุณตาบอพิษอยู่แล้วก็เห็นคุณตาเอามือปัดนะคะที่หน้า
ตอนแรกเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยนะคะแต่เข้าไปไม่ถึงตัวคุณตา
เพราะพึ่งหลวงบางตัวก็จากคุณตานะพุ่งมาหาเธอ
มาเล่นงานเธอแทนก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าบ้าน
เธอเองก็โดนต่อยนะคะเพิ่งต่อยหัวต่อยคอเต็มไปหมดเลย
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้รู้เรื่องก็แจ้งไปที่กู้ภัยให้รีบมาช่วยนำคุณตาส่งโรงพยาบาลค่ะ
พอหันไปฟังนี่แล้วเนี่ยฟังประตูฟังน่ะ เห็นแต่ตา
พี่ก็เลยแล่นที่นั่นแล่นมันลุมแกแล้วไง

เหมือนที่ดูทีวีเลยที่เขาพึ่งลุมค่ะแบบนั้นเลย

ดำเลยเออแจ้งรถกู้ชีพของอบต.
พอเสร็จแล้วก็คนแถวบ้านมาช่วยกัน
เขารู้ว่าต้องเอาไปก้อนฉีดใช่ไหมผ้าห่มคุม
พอพอเสร็จแล้วก็เอาแกขึ้นรถไปเลย อืมเนี่ย
อาการล่าสุดคุณตาก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ ครับ
คุณหมอก็เอาเหล็กในของพึ่งออกแล้วนะคะ
คุณตาก็อาการค่อยดีขึ้นตามลำดับนะคะ

ก็ต้อง ใช่ใช่นี่ดีขึ้นนะคะ พอพูดได้บ้างแล้วเนาะ
นอนพักฟื้นอีกสักสองสามวัน
คุณตาบอพิษยังมีไข้ค่ะแล้วก็หน้ายังบวมอยู่นะ
นี่ดูสิคะนี่คือแบบบวมอะ
แต่ก็ถือว่าคุณตาก็แข็งแรงแล้วก็รอดมาได้นะ
คือบางคนถูกไม่กี่ตัวแล้วถึงตายก็มีนะ
บางคนแพ้ไงแพ้เหล็กในพึ่งอย่างนี้
ถ้าแพ้มากก็เนี่ยก็อาจจะอาการรุนแรง
ทีนี้เราก็เลยไปถามคุณหมอมาให้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของพึ่งหลวง
แล้วก็เวลาโดนพึ่งต่อยเราควรจะทำยังไงนะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อาจารย์บอกว่าก็ดูข่าวนี้เหมือนกันเล่าให้ฟังแบบนี้
อาจารย์บอกว่าพึ่งหลวงเนี่ยมันไม่ได้ดุร้าย
มันจะไม่ไปทำร้ายคนถ้าไม่มีสาเหตุ
เหตุการณ์นี้น่าจะมีใครไปกวนรังพึ่งเช่น
คุณตาอาจจะเดินผ่านมาพอดี
ฝูงพึ่งหลวงเห็นคุณตาก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคุณตาอาจจะไปแห่รังพึ่ง
อืมก็คือเห็นใครพึ่งก็ลุมไปก่อนเลยอะ

คือพึ่งหลวงเนี่ยนะคะมีนิสัยหวงรัง
หวงในขนาดที่ว่ายอมสละชีวิต พิษของพึ่งหลวงรุนแรงพอสมควร
เพราะว่าเป็นพึ่งพันธุ์ใหญ่แต่จะน้อยกว่าตัวต่อนะคะ
คือพึ่งเนี่ยค่ะพอต่อยเสร็จมันจะตาย
ครับแต่ตัวต่อต่อยแล้วต่อยอีกได้ค่ะ
มันต่อยได้หลายครั้งมันก็เลยอันตรายกว่าแต่ถ้าคนที่แพ้พิษพึ่ง
พิษตัวต่อแพ้เหล็กในพึ่งเนี่ยอาการจะหนัก
คดีคุณตาอาจจะไม่แพ้อืมนะคะอาจารย์มิ่งขวัญก็เลยบอกว่า
วิธีเอาตัวรอด ถ้าเจอพึ่งรุมต่อย เออทำยังไง ครับ
วิ่งหนีค่ะ ใช่อาจารย์บอกทางเดียวเลยนะ ต้องวิ่งอย่างเดียว
คือต้องวิ่งหนีแล้วพอวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ
หาอะไรก็ได้มาคลุมตัวเอาผ้ามาคลุมตัว
เอาผ้าใบมาคลุมตัวคลุมตัวเอาไว้ให้มิดอันนี้ดีที่สุด
แล้วก็รีบหาหมออ๋อเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ไง
อย่าไปตีมันอย่าไปยิ่งปัดมันอะไรอย่างนี้หนีก่อน
คือบางคนถ้าเขาทันเขาก็วิ่งเข้ามงเข้ามุ้งผ้าห่มคลุมไปเลย
ตาอายุแปดสิบห้าหนีไม่ทัน แล้วอยู่กลางถนนไงใช่ไหม
บางคนเจอบ่อนงบ่อน้ำก็ต้องกระโดดลงไปก่อนกระโดดลงน้ำ
แต่ต้องเอาให้ว่ายน้ำเป็นนะ ใช่เดี๋ยวใช่จริงจริงพวกรังพึ่งรังต่อเนี่ย
บางทีไม่จำเป็นว่าต้องมีคนไปเครื่องมันนะอืม
บางทีเราเดินผ่านแล้วลมแรงแรงเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอนอ่าอ่า
จังหวะมันฟู่ฟ่าอะไรขึ้นมาแล้วมันตกใจมันออกมาเนี่ย
เจอคนมันก็ต่อย เราก็ต้องมองแล้วก็ดูระวังกันนะ น่ากลัว จริงจริง